เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะ
แม่เรื่องของคนไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับเพื่อน ค่ะ

แต่ทีนี้พอเพื่อนไม่ใช้เนี่ยเจ้าหนี้เขาก็มาทวงที่คนค้ำ

แต่คุณป้าแกก็แก้ปัญหาผิดวิธีไปหน่อยนะ
ไปจับหลานชายของเพื่อนเนี่ยมาเป็นตัวประกัน

เพื่อจะบังคับให้เพื่อนเนี่ยกลับมาใช้หนี้นะฮะ
ยุ่งเลยฮะทีนี้เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่ฮะ นี่เป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนักนะครับแต่
ป้ากระจูงเด็กไปคนหนึ่งเด็กผู้ชายอายุเจ็ดปี

นี่เป็นหลานของเพื่อนเพื่อนคนที่แกไปค้ำประกันเงินกู้ไว้ให้
แล้วก็หนีไปเจ้าหนี้เลยมาทวงที่แก แกชื่อป้าทัศน์นะฮะอายุ๕๐
ปีนะครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ นี่ฮะคือจับ
ไปเนี่ยเพื่อประกาศให้เพื่อนที่ชื่อจันเพล ซึ่งเป็นยายของเด็ก
ผู้ชายคนนี้บอกต้องมาหาฉันนะมาคุยกันเรื่องเงินกู้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหินลาดในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
นะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ นี่ฮะคือสุดท้ายเนี่ยป้าทัศน์แกก็ปล่อยเด็ก
กลับมานะฮะแต่เด็กมีบาดแผลถูกมีดบาดที่นิ้วโป้งด้านซ้าย วัน
ป้าทัศน์เนี่ยคนที่จับเด็กไปเนี่ยเราไปคุยด้วยนะฮะนี่น้อง
นี่เจ็บ ส่วนนี้คือป้าทัศน์ ป้าทัศน์บอกว่าเป็นเพื่อนกับ ยาย
ให้แต่สุดท้ายเนี่ยป้าจันเพลเนี่ยแกไม่ยอมจ่าย ทำให้ป้าทัศน์ต้อง
จ่ายหนี้แทนวันหนึ่งเนี่ยสามพันบาทนะ เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบ จนไม่ไหว
แล้วนะคือนางจันเพลเนี่ยหลบหน้าหลบตาไม่ยอมใช้หนี้สุดท้าย
ก็เลยต้องไปเอาหลานนางจันเพลมาที่บ้านประทัด เพื่อหวังจะให้
นางจันเพลเนี่ยมาพูดคุยเรื่องหนี้สิน ท่านผู้ชมครับ คือเรื่องนี้
เนี่ยทางครอบครัวของเด็กชายวัยเจ็ดขวบบอกโอ้โหมันยอมไม่ได้คือ
ป้าจะมาแก้ปัญหาอย่างนี้ไม่ได้ เขาก็เลยไปแจ้งความนะฮะที่สพบ้าน
กรวดนะครับให้เอาผิดกับป้าทัศน์นะ คือทางตำรวจเนี่ย ญาติของเด็ก
เขามาแจ้งความบอกว่าโอ้โหป้าทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปเด็กตัว
นิดเดียวแล้วเด็กไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอกจะมาจับเด็กไปอย่าง
ได้ยังไงนี่เป็นคุณป้าของเด็กเมื่อสักครู่นี้นะฮะชื่อ
นางสาวกุลทรัพย์นะป้าทัศน์ก็ต้องมาหาตำรวจแล้วก็บอกว่าเครียด
มากที่ถูกตามทวงหนี้นะ คือถ้าเกิดว่า ยายของเด็กเนี่ยก็คือนางจันเพล
ที่รู้จักกันเนี่ยรับผิดชอบก็คงไม่มี
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องขอโทษทุกคนนะ
ขอโทษเด็กด้วยขอโทษญาติของเด็กด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจริงเพราะวันนั้นเนี่ยป้าเครียด
เครียดจนเกือบจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ ไม่ได้ตั้งใจฝากขอโทษด้วยลูก
เพราะป้ายายเครียดมากเครียด
ฝากขอโทษหลายๆด้วยลูกหลานเอ้ย
บ่แม่นว่าบ่ฮักแต่ยายเครียดแฮงอีหลีว่าสิฆ่าตัวตายแล้วผูกคอตายแล้ว พัน
ตำรวจเอกกัมพลวงสงวนภูมิกับการสพบ้านกรวดบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งความตำรวจก็เรียกตัวป้าทัศน์มาสอบปากคำ
ป้าทัศน์ก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงสาเหตุก็คือ
ตัวป้าทัศน์เนี่ยกับตัวยายของเด็กที่เป็นเพื่อนกัน
ไปกู้เงินแล้วต่างคนความจริงคือต่างคนต่างค้ำให้กัน
แต่ฝั่งยายของเด็กเนี่ยเป็นฝ่ายหนีหนี้ก่อนนะ
แก๊งเงินกู้ก็เลยมาเอากับประทัดก็จับเด็กไปไว้สี่ชั่วโมง
สุดท้ายปล่อยออกมาแต่เด็กบาดเจ็บถูกมีดบาดที่นิ้วมือด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือนวงเหนียวกักขังนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปล่อยตัวไปนะเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนแก๊งเงินกู้นอกระบบแก๊งนี้ เดี๋ยวก็จะขยายผล
แล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อไป ค่ะโอ้โหทีนี้นางสุทัศน์ก็
รับทราบข้อกล่าวหาเนอะเพราะว่าต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ดำเนินคดีก็นั่งร้องไห้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละ
ก็บอกว่าไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายอะไรขนาดนี้
ยืนยันว่าไม่คิดว่าจะทำร้ายเด็กแต่มันไม่มีทางออกจริง
ก็ติดต่อตัวคนที่เป็นหนี้ไม่ได้แล้วเหมือนกับเขาประกาศว่าจะหนีหนี้
ภาระทั้งหมดก็ตกอยู่ที่เธอ
แล้วที่มันเครียดน่ะอีกคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือเขาอย่างนี้แหละ ยังใช้ให้เขาหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบบาทใช้ให้เขาวันละสี่ร้อยห้าสิบเขาขอผ่อนวันละร้อยฉันก็ให้ ยังไม่จบกันก็ขอร้องกันแล้ว
ที่เป็นยายของเด็กอะค่ะครับระหว่างที่รอให้ปากคำกับตำรวจ
เจ้าหนี้โทรมาโทรมาทวงหนี้ โทรมาเลยเนี่ย โทรมาเลยเหรอ
จันเพลบอกว่าเงินที่กู้มา
ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาจากไหนมาใช้มาใช้หนี้ อ้าว
เสียพนันไปหมดแล้ว ดูสิคะ เอา
เขาล่ะว่าสิหาเงินใช้เขาล่ะมันหาบ่ทันได้อยู่นี่ โมโหอะ
ยายทัดโมโหเมื่อวานข่อยบอกว่าข่อยสิหนีให้เจ้าจ่ายเจ้าซื้อเจ้า
หนี้รายวันมันบ่ยอมมันเลยมา คนค้ำมันก็ทวงแน่ล่ะแม่นบ่
เพิ่นก็เลยโมโหแค่นั้นล่ะมื้อเดียวนี่ล่ะบ่ได้มีหลายมื้อดอก
ตำรวจก็เลยบอกว่าเท่าที่รู้นะคะชาวบ้านก็มักจะกู้เงินรายวัน
เอามาเพื่อใช้จ่ายแต่ก็ไม่มีเงินคืน
จำเป็นจะต้องไปกู้รายอื่นเพื่อเอามาจ่ายหนี้รายเก่า
เป็นดินพอกหางหมูอะค่ะส่วนการเล่นการพนันในพื้นที่อำเภอบ้านกรวด
ติดกับชายแดนไทยซึ่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขามีบ่อนเสรี
อืม ชาวบ้านเขาเลยไปเล่นการพนันกัน อ้าว
พื้นที่ที่ยังเปิดการเล่นเนี่ยตำรวจบอกว่าขอตรวจสอบนะคะ
ก็ไม่เห็นมีที่ไหนเขาเปิดให้เล่นนะ
สำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่เขามีบ่อนเสรีอะอืม
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงทีเนี้ยค่ะแก๊งปล่อยเงินกู้อะค่ะ
ก็ชุดสืบสวนกำลังตามหาตัวนะคะว่ามีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายมันเลยเป็นปัญหาดินพ่อขางหมู
แล้วก็งูกินหางวนกันอยู่แบบเนี้ยค่ะ คือแต่ป้าเอาเงินไปเล่นพนันเนี่ยแหละ
ใช่ไหมแม่มันก็เลยยุ่งกันไปหมดเลย ครับ ค่ะ เดี๋ยวมา